เราติดตามข่าวสารในโลกออนไลน์มาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะมีข่าวหนึ่งที่เขาประกาศตามหาตัว
ประกาศออกมาแบบนี้ช่วยกันตามหานายพัฒน์คล้ายจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
หายไปตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม หลังจากที่ไปสังสรรค์กับเพื่อน
พ่อและแฟนสาวและเพื่อนติดต่อไม่ได้ช่วยกันหาตัวหน่อย

เป็นข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะสำหรับการหายตัวไปของหนุ่มนักบัญชีคนนี้
ก็คือไปสั่งสรรค์กับเพื่อนตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็หายตัวไปเลย
เพื่อนก็แจ้งตามโซเชียลมีเดีย ต่างๆจนเป็นข่าวขึ้นมา ครับ

ตอนนี้นะคะล่าสุดไปพบร่างของนายพัฒน์คนนี้แล้ว
อยู่ที่คลองย่านดินแดง
ส่วนสาเหตุนี่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพราะว่าหายไปเจ็ดวันถ้านับจนถึงวันนี้นะคะ ครับ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมตำรวจนครบาลดินแดง
เขาก็เข้าไปตรวจสอบที่คลองวัดตะพานย่านดินแดง
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
พบศพลอยมาติดอยู่ที่ประตูระบายน้ำในคลองวัตภานนี่แหละ
แล้วพอไปตรวจสอบสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะคะ
เนื่องจากบริเวณเนื้อช่วงท้องมีรูเป็นวงกว้าง
โดยผู้เสียชีวิตที่เป็นศพไปพบเนี่ย

ตรวจสอบทรัพย์สินอยู่ครบ
ซึ่งตรงกับลักษณะของนายพัฒน์คล้ายจันท
อายุสามสิบปีที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยเพื่อนที่เขาก็ได้ประกาศหาตัวผ่านสังคมออนไลน์

เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ได้นั่งดื่มสังสรรค์กัน
ได้ขับรถมาส่งนายพัฒน์ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อที่จะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านที่พุทธบูชา
ซึ่งตามปกติก็จะมาส่งใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ

ขึ้นแท็กซี่แล้วก็ขึ้นทางด่วน

ไปฟังเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ก็คือว่าไม่มีแบบว่าไปทะเลาะกับวัยรุ่นก่อนส่ง

ก็ส่งตามปกติทุกครั้งแถวนั้นทุกครั้ง

เส้นทางนี้ทุกครั้งแล้วผมก็วนเข้าใต้ทางด่วนทุกครั้ง
ก็ไม่แน่ใจพี่มันมืดหมดเลยไง
ผมอยากเห็นกล้องไงเรื่องของเรื่องผมสมมุติไม่ได้
เพราะตอนนี้เหมือนแบบผมอยู่คนสุดท้ายอะผมไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะต้องสงสัยสุดไง
คือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงพี่ต้องดูกล้องเอา
คือเราก็ไม่อยากบอกอะไรเพราะว่าเราไม่รู้
ใช่ผมไม่รู้อะก็คือว่าผมก็ส่งนั้นเป็นสิบปี
แล้วผมก็เข้าบ้านของผมทุกครั้ง
แล้วจังหวะวันนั้นผมต้องไปนครไปนครนายก
ถ้าผมรู้ตั้งแต่นั้นไม่กลับบ้านผมก็ตามให้ตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
ผมก็กลับไปเช้าผมก็รีบตีรถกลับมาเลย

คือเพื่อนเขาเป็นห่วงแล้วเพื่อนบอกว่าเวลาสังสรรค์กันทีไรนะนะ
บางทีผู้เสียชีวิตก็จะเมาใช่ไหมฮะ

ตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจนึกว่าหายไปไหน

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
จุดนี้คือบริเวณซอยพระหลโยธินสองทับหนึ่ง

ส่งผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะขึ้นรถแท็กซี่ต่อไป
โดยสังเกตกล้องวงจรปิดที่วงไว้
บันทึกได้ว่านายพัฒน์ขึ้นรถแท็กซี่ออกไปแล้วจากจุดนี้
่งหน้าขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะกลับบ้านย่านพระราม๒
แต่จุดที่น่าสังเกตคือก่อนขึ้นทางด่วนเนี่ย
ทำไมแท็กซี่เข้าด่านแล้วก็ถอยออกมาเข้าออกอยู่อย่างนี้
เปลี่ยนใจเป็นการบอกว่าอาจจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
แล้วก็เป็นภาพที่เห็นก็คือถอยออกมาจากจากด่านเก็บเงินของทางด่วน

เส้นทางไหนที่เปลี่ยนใจแล้วจะไปได้จากจุดที่เปลี่ยนใจนี่นะคะ
บอกว่ามีสองเส้นทางด้วยกันเส้นทางแรกมุ่งหน้าดินแดง
เส้นทางที่สองไปอนุสวรีชัยสมรภูมิ
โดยจุดที่พบศพของนายพัฒน์ห่างจากจุดที่ขึ้นรถแท็กซี่ สาม กิโลเมตร
และหากย้อนกลับไปถึงบริเวณต้นคลองวัดตะพาน
ซึ่งเป็นจุดที่พบศพเนี่ยนะคะก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า
พัฒน์นี่อาจจะตกคลองบริเวณนี้
และศพของนายพัฒน์ก็ลอยตามกระแสน้ำไป

จากนั้นก็ไปติดกับตะแกรงประตูระบายน้ำวัดคลองตะพาน
อย่างไรก็ตามนะคะการพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงของการหายตัวไป

ก่อนที่จะไปพบเป็นศพลอยน้ำในลำคลอง
ต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ

ซึ่งอยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย

ก็คือตำรวจต้องตรวจสอบอย่างนี่แหละฮะ
รอบครอบนะครับเพราะว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตเนี่ย